ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณปู่วัยเจ็ดสิบคนหนึ่งนะฮะ
ขับรถกระบะไปเจอพวกหัวร้อนเนี่ยโอ้โหไล่ทุบรถซะ
หาว่าปู่จะขับรถไปชนค่ะมีภาพสองมุมนะฮะ
อันนี้เป็นจากกล้องหน้ารถเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมกว้างนะครับ
ท่านก็ดูประกอบกันไปด้วยนะครับจะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยขับมาจอดตรงทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ลำลูกกาปฐุมธานีนะครับอ่าแล้วปรากฏว่ามีคนขี่จักรยานยนต์เป็นผู้ชาย
มีเด็กซ้อนมาด้วยมาประกบแล้วถีบรถตะโกนด่าทอหยาบคายนะ
เรียกพวกมาอีกมารุมกันถือขวดน้ำมาปลาใส่หน้ารถ
คือไม่ยอมเลิกอะมีมีดมีไม้มาด้วย ฟันเข้าที่กระจกหน้ารถจนกระจกร้าวด้วยนะครับ
สุดท้ายรถกระบะคันนี้ต้องถอยหนีนะแต่ก็ยังถูกวิ่งตามมาทุบรถ
เรียกจะให้ลงมาให้ได้นะครับไม่ยอมเลิกรา สุดท้าย แบบปลายทางจริง
คนขับรถกระบะต้องเปิดกระจกแล้วก็ตะโกนออกไปว่าขอโทษ นี่ฮะ
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงที่อยู่ในรถก็พยายามตะโกนบอกแล้วว่า นี่เห็นไหม
ขวดน้ำใส่ นี่โอ้โห คือผู้หญิงในรถก็พยายามตะโกนบอกว่า ค่ะโอ้โห
ไม่ได้ชนแต่ว่าเปิดไฟสูงเลยมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ต้องถอยหนีเห็นไหม
โอ้โห ผู้ที่โพสต์คลิปนะครับ ได้โพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือบอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองตุลาคมหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีคนขับคือปู่ของเธอ
อายุเจ็ดสิบแล้วนะโดยปู่เนี่ยขับรถจะเข้าบ้านบ้านอยู่แถวนั้น
แล้วสวนกับจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งวิ่งเปิดไฟสูงมาจักรยานยนต์นะ
เปิดไฟสูงมาปู่ก็เลยมองไม่เห็น นี่ฮะเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
คือมันแบบสาด เห็นไหมมาเห็นอีกทีก็ใกล้จะเจอรถแล้วอะนะครับ
แล้วรถจักรยานยนต์ ที่เห็นเนี่ย ก็คิดว่าปู่เนี่ยจะขับรถชน
เดี๋ยวท่านดูตอนหน้ารถอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าตอนที่ปู่วัยเจ็ดสิบขับรถกระบะไปเห็นไหม
คือเป็นเราก็แบบเฮ้ยอยู่อยู่เลนส์ไหนวะ มันเข้าตาเข้าหน้าพอดีไฟอะ
แล้วพอมาเฉียดตรงเนี้ย มันหาว่าปู่จะขับรถชน เนี่ยครับ อ่า
ก็ใกล้ตามหาเรื่องถีบรถทุบรถเรียกให้ลงมาให้ได้จะให้ลงให้ได้
ปู่ตอนนั้นก็คว้าเหล็กที่เป็นเหล็กหมุนยางอะไหล่มาป้องกันตัวไว้ก่อน
ถือติดมือไว้นะคือแต่ไม่ได้ลงนะอืม
คู่กรณีก็เรียกพวกมาอีกห้าหกคนมีมีดมีไม้อะไรมาด้วยนะครับ
ตอนที่ถอยหนีมีรถเก๋งสีดำของไอ้พวกเนี้ย
ขับประกบปิดท้ายอีกนะไม่ให้หนี
จนคุณย่าที่อยู่ด้วยอายุเจ็ดสิบเหมือนกันพยายามตะโกนห้ามก็ไม่เป็นผล
แล้วพวกนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะยอมให้ไปเนี่ย
มันตะโกนขู่ไว้ว่ากลับมาแถวนี้อีกเมื่อไหร่โดนแน่ โอ้โห
ไม่ใช่แค่นั้นนะมันตะโกนบอกว่าขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
คุณปู่คุณย่าในรถด้วยนะมันบอกว่าอันนี้หลานเขาโพสต์บอก
ถ้ากลับมาโดนอีกแน่ไอ้แก่
แสดงว่ามันรู้ว่าเขาก็สูงอายุแล้ว แล้วมันยังจะเอาเรื่องเขายังไม่หยุดอะ
เนี่ยเห็นไหม ที่สำคัญที่เป็นปัญหาก็คือว่า
นี่คือปากทางหมู่บ้านเขา แล้วปู่กับย่าเขาก็ต้องกลับบ้านเขาแบบเนี้ย อืม
เข้าออกทุกวัน ตอนนี้ไม่กล้าอยู่แล้วฮะ เขาก็กลัวนะ อืม
ถึงขั้นวางแผนกันเลยว่าต้องย้ายบ้านหนีไหมเนี่ยโอ้โห
เพราะว่าไปแจ้งความแล้วมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเนี่ยทีมข่าวก็ไปคุยกับ
คุณปู่คนขับรถกระบะนะคะคุณปู่สุรพลวัฒนพลอายุเจ็ดสิบอะ
คุณปู่บอกว่าอยู่หมู่บ้านนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว อืม
แล้วไม่คิดว่าเรื่องแค่นี้มันถึงโอ้โหถึงขั้นจะต้องมาเอาชีวิตกันขู่กันแบบนี้
แล้วปู่เจ็ดสิบแล้วอะปู่บอกแล้วปู่จะไปชกกับวัยรุ่นมันไม่ไหวหรอก
เหตุการณ์นี้ถ้าปู่ผิดปู่ก็ขอโทษแต่สิ่งที่แปลกใจก็คือ
แล้วทำไมพ่อแม่ผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย ไม่ห้ามลูก อ่า
ปู่เดี๋ยวปู่บอกว่าเดี๋ยวขายตึกที่อยู่เลยนะเพราะว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุมันมาดักรออยู่ทุกคืนเลยอะ
คือไม่ห้ามไม่เท่าไหร่ปู่บอกมันออกมาช่วยกันด้วย
ปู่แจ้งความไว้แล้วนะคะสพคูคศค่ะตำรวจบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมันไม่ถึงขั้นที่เข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าอ่า
ตำรวจก็จะออกหมายเรียกตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกลุ่มนี้มาสอบปากคำก่อน โอ้โห
อ่าตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกนะคะ
ก็ข้อหาเบื้องต้นก็ทำให้เสียทรัพย์
แต่มันไม่ถึงขั้นว่าแบบพยายามฆ่าหรืออะไรเรื่องของการข่มขู่เนี่ย
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวดำเนินการช่วยเหลือให้ คือก็เข้าใจแล้วว่าไม่ถึงขั้นพยายามฆ่าเนี่ย
แต่ว่าเอาให้มันหนักกว่านี้หน่อยได้ไหม มันจะกลัวเหรอทำให้เสียทรัพย์ ใช่ไง
เดี๋ยวมันก็ไปพูดแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะเสียหายว่าเอ้ยดูที่พวกเราเอ้ย
ทำขนาดนี้โดนแค่นี้เองเว้ยเฮ้ยแล้วมันไปทำอีกทำไง
เห็นใจคุณปู่คุณย่าเลยอะภาวะเลยนะคะ